พัทยาน้อยที่จังหวัดอุบลราชธานีกันหน่อยคนก็ไปเที่ยวเยอะนะฮะ
ผู้ใหญ่ก็พาลูกหลานไปเที่ยวแต่มันมีพายุฤดูร้อนพัดถล่ม
โอ้โหคุณผู้ชม ข้าวของพังไปหมดดูดิ หนักเลยอะ
ดูต้นมะพร้าว ลมแรงลม คือที่ สวยจริงๆนะ
แล้วตอนนี้ช่วงสงกรานคนจะไปกันด้วยความที่อย่างที่บอกแล้วว่าเขาตั้งชื่อมา
มันเป็นเหมือนอีกพัทยาสองพัทยาน้อยอะมันเหมือน ชายหาดเนาะ
เหมือนชายหาดแล้วกลายเป็นว่าไปเจอพายุแบบนี้เมื่อ
โอ้โหลำบากเหมือนกันนะคนที่ไปเที่ยวอะ ใช่ก็ดูต้นมะพร้าวสินะนะฮะ
ไปลู่ไปเลยนี่ เต็นท์ ดูดูแรงเหมือนกันนะนี่
เตือนอะไรนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นนะครับ
พายุฤดูร้อนพัดถล่มบริเวณพัทยาน้อยครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังนะครับ
ริมอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินทรที่อุบลราชธานีเมื่อวานเนี่ยตอนเย็นคุณผู้ชม
ตอนนั้นนักท่องเที่ยวหลายพันคนกำลังสาดน้ำสงกรานกันอย่างสนุกสนาน
ช่วงเย็นเนาะแดดร่มลมตกเนาะเพราะว่ากลางวันมันก็ร้อนนะบางคนก็เล่นน้ำบางคน ก็นั่งกินอาหาร เออที่ พง ที่แพสุดท้ายไม่ไหวดูสิ ขนาดนั่งอยู่บนรถยังไม่ไหวเลยอะ นะฮะตรงนี้เขามีร้านค้ามากกว่าสามสิบร้านค้าคุณผู้ชม อุ๊ยคุณดูผ้าใบปลิวแบบโอ้โฮ ปุบๆ ๆ ๆ โอ้โฮค่ะ
แต่พอเกิดเหตุการณ์พายุมันพัดถล่มโอ้โหทุกคนตกใจ
คนที่อยู่ในน้ำพากันขึ้นจากน้ำคนที่ออกแพร่ไปก็วิ่งขึ้นมา
แล้วคนที่อยู่บนรถก็ต้องหาที่หลบกันขับออกไปจากจุดนี้
เพราะว่าลมมันแรงเหลือเกินทำให้เมื่อวานรถติดมาก
รถติดมากนะฮะรถติดสะสมยาวหลายกิโลเลยคุณผู้ชมนะครับ
บนถนนสิรินทรช่องเม็กนะฮะหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้ามาอำนวยความสะดวก
เรื่องของการจราจรแล้วก็มาดูว่าเอ๊ะมีชาวบ้านบาดเจ็บหรือเปล่า
พายุพัดถล่มอยู่นานครึ่งชั่วโมงคุณผู้ชมสักพักหนึ่งลมก็สงบลงไป
เบื้องต้นมีบรรยายงานว่าแพร่อาหารของชาวบ้านเสียหายกันไปมากกว่าสามสิบร้านค้าครับ
แต่ว่าเคราะห์ดีนะไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะฮะ
แต่แต่ถ้าย้อนไปวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีนักท่องเที่ยวผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบ
ห้า ปีเขาลงไปเล่นน้ำไม่สวมเสื้อชูชีพ
ก็มีผู้เสียชีวิตณวันศุกร์นั้นหนึ่งรายนะ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากพายุเมื่อวานนี้
ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ
อย่างที่บอกว่าพัทยาน้อยเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจขึ้นชื่อของทางอุบลเขา
หลายคนก็มักจะพาครอบครัวไปเขาก็สามารถที่จะ
เขาก็กระปลูกต้นมะพร้าว ให้มันแบบคล้ายกับทะเล
แต่มันคือริมอ่างเก็บน้ำเนอะ
คนเขาก็ตั้งชื่อให้เป็นว่าพัทยาน้อยนั่นเองนะครับ ค่ะ